ม่วนจอยนะคะกับความฟิตปังของแม่นกน้อยอุไลพร
ฟิตปังเสียงมันแบบว่าหล่นไปสักหน่อยแน่

แม่พ่อแม่ปีนี้อายุหกสิบสามแล้ว แต่เพิ่นแข็งแรงอีหลีค่ะ
นะคะเพราะล่าสุดนะคะเห็นบอกว่าแม่นกน้อยลุกขึ้นมาเต้นโยกย้ายใส่เซลล์แบบนี้ค่ะ

โดยงานนี้นะคะแม่นกน้อยเปิดใจกับพี่แจ๊กกะรีนด้วยนะคะว่า
เอาจริงชักติดอกติดใจ
งานแสดงแล้วอยากที่เล่นละครอีก

ร้องได้แต่หมอลำปรากฏว่าเล่นไปเรื่องหนึ่งติดอกติดใจค่ะ
แล้วเรื่องราวในละครที่เพิ่งจบไปคือมันตรงกับชีวิตจริงแม่
เพราะว่าแม่เล่นเป็นแบบสามีในเรื่องเสียชีวิต
ชีวิตจริงเนี่ยก็คือพ่อหลอดก็เสียชีวิตด้วยนะคะ
ก็เลยทำให้แบบว่าเวลาเล่นละครไปมันก็นึกถึงแบบ
มันเหมือนชีวิตของแม่นกน้อยคักอีหลีค่ะ
เลยทำให้ยิ่งแม่นกน้อยเนี่ยอินเขามากนะคะ
และเชื่อด้วยนะคะว่าทุกวันนี้พ่อหลอดยังไม่จากไปไหนค่ะ
เพราะว่าตัวแม่นกน้อยเองนะคะก็ฝันถึงทุกคืน
อย่างไรก็ตามแต่นะคะแม่นกน้อยยืนยันว่า
จะไม่มีวันทิ้งวงหมอลำเสียงอีสานแน่นอนนะคะ
เอาไปฟังเสียงของแม่นกน้อยแนะสักหน่อยด้วยจ้า
แม่ได้แสดงละคร แล้วก็เขามีความรู้สึกว่าพ่อหลอดบ่ไปไสเลยตอนนี้ห่วงหมอลำเสียงอีสาน
เอาละคุณผู้ชมเมื่อสักครู่บอกอายุพิษ
จ้า แมนหกสิบสามหกสิบหกเด้อ เลยนะ

นี่คุณผู้ชมบันเทิงไทยรัฐนะคะเราเรียกว่าซอกแทรกจริงค่ะ
ขากลับสัมภาษณ์เสร็จใช่ไหมคะแอบดักรอ

คือเป็นห่วงแม่อยากส่งแม่ขึ้นรถ
ส่วนหนึ่งแต่ส่วนหนึ่งก็แบบว่าดูทะเบียนรถตู้นี่ ใช่ เหมือนเมื่อวานอ่านข่าวมาหนึ่งสาม
นี่นะคะเป็นรถตู้ของแม่นกน้อยนะคะ
ซึ่งแบบว่าใช้แบบว่าโดยสารไปไหนมาไหนนี่แหละ
หกหกกับหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามนะคะ
มีอะไรให้จำเยอะแยะเลยเนื้อเพลงก็ต้องจำ